เช้าแล้วแหละแต่ว่าให้ดูเรื่องขนหัวลุกด้านหลัง

ใช่แล้วมันหลอนตรงไหนรู้ไหมมันมีเรื่องแบบลี้ลับอยู่ด้วยค่ะ
คือคุณป้าแกไปกับน้องสาวเข้าไปจะไปหาของป่า
แต่ปรากฏว่าพอมองไปปั๊บ เจอกระโหลกเจอโครงกระดูก
พังงะเลยค่ะคุณผู้ชมวิ่งเลยนะคะ
แต่เรื่องนี้มันมีเรื่องเกี่ยวกับผีเข้าด้วย
แต่นี่พาไปดูก่อนพื้นที่ป่า
เป็นป่าละเมาะอยู่ใกล้กับวัดใหม่ท่าพาณิชย์ค่ะที่อำเภอ
จุดตรงนี้แหละเป็นดอมดำกลัวไหมอะนี่นี่นี่ เออ ดีนะไปตอนสว่าง
ใช่แล้วที่เขาไปตอนสว่างเพราะอะไรตอนแรกอะป้าก็จะเข้าไปหาของป่าก็เลยไปกับน้องสาวไงแต่สิ่งที่เจอเนี่ย เดินเท้าไปได้สักสองร้อยเมตรเจอเป็นกะโหลก
เมื่อกี้แล้วก็เป็นโครงกระดูกมนุษย์เนี่ยคือเหมือนกับกระจายอยู่ นอกจากนั้นมีอะไรมีแบงค์ยี่สิบแบงค์ยี่สิบสองใบวางอยู่แล้วก็มีดอกไม้ด้วย โอ้ย
ถ้าเป็นแบบนี้นี่แปลว่าเขาทำพิธีอะไรใช่ไหม
เลยไปคุยกับคุณป้าขวัญคุณป้าขวัญประชุมคุณค่ะ

ป้าเนี่ยนะเป็นคนไปเจอโครงกระดูกป้าบอกว่าป้าไปถางป่าขุดมันเก็บของป่าไปกับน้อง

ถึงบ้านปั๊บเนี่ย คุณอ้อยใจบอกแบบนี้กุมารที่เลี้ยงไว้นะนะมาบอกมาบอกว่าดวงจิตของตาน่ะมีวิญญาณตามติดอยู่สองดวง กุมารกุมารน่ะมาบอกว่าดวงจิตของตาเนี่ยมีวิญญาณตามติดอยู่เป็นผู้ชายดวงหนึ่งเป็นผู้หญิงดวงหนึ่งวิญญาณนะ แล้ว มีการถามด้วยว่าใครบอกนะ กุมารอืม ที่ปราจีนน่ะมีคนเจอโครงกระดูกใช่เปล่า ตอนนั้นเอาจริงนะตัวนางอ้อยใจที่โดนผีเข้าเองก็แบบก็ยังไม่รู้เรื่องยังไม่รู้อะไรด้วยซ้ำไง
แล้วก็บอกด้วยว่าถ้าเกิดอยากให้คุณตาดีขึ้นน่ะต้องไปเอาโครงกระดูกขึ้นมาแล้วจุดธูปสองชุดชุดแรกจุดสิบหกดอกอีกชุดหนึ่งจุดสามสิบหกดอกแล้วก็บอกด้วยนะว่าเขาอยู่ตรงนั้นมานานมากและหนาวช่วยเอาขึ้นมาทีเนี่ยคุณผู้ชมแล้วหลังจากนั้นนะพอไปทำตามอาการของคุณตาดีขึ้นเลยนะ พูดคุยอืม ตอบโต้ได้แล้วโครงกระดูกที่พบเนี่ยก็น่าจะเสียชีวิตมาหลายเดือนแล้วอะค่ะอาจจะเป็นชาวบ้านที่ไปหาของป่า
ว่าก่อนหน้านี้คือพื้นที่ตรงนี้มันมีน้ำท่วม เออก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะมันเกี่ยวข้องกับการที่คนเข้าไปหาของป่าแล้วเกิดเสียชีวิตตรงนี้ด้วยไหมถามว่าโครงกระดูกพวกนี้จะทำยังไงต่อไปเดี๋ยวจะเอาไปตรวจสอบแล้วก็ตามหาญาติต่อไปด้วยค่ะ ครับ อืมก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะเรื่อง นี้ อืม อืม